แฮชแท็กกันว่าหมอกินคนไข้ เมื่อวานเห็นแล้ว
คิดว่าเป็นคดีสยองขวัญนี่ไงคิดแบบ โวยมาแบบเป็นอาชญากรรมแล้วนะ
ใช่ทุกคนคิดแบบนี้เอ๊ะนี่คดีใหม่หรือจะโปรโมทหนังอะไรที่เป็นหนัง
แต่เรื่องนี้นอกเหนือจะเป็นดราม่าเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นในงานเกษตรแฟร์ค่ะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นมันมีแฮชแท็กหมอกินคนไข้ได้ยังไง
แล้วปรากฏว่าเขาไปเจอค่ะเขาบอกว่ามีการขายเมนูเนื้อกระต่ายกับเนื้อจระเข้
แล้วเป็นการขายโดยนิสิตสัตวแพทย์ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้ควรเกิดเหรอ
ทำไมถึงขายโดยเหมือนเป็นทีมของสัตวแพทย์เอ๊ะเป็นนิสิตเองด้วยนะ
ทำไมเอาเนื้อแบบนี้มาขาย ใช่ อ๋อสัตวแพทย์ต้องรักษาสัตว์
แต่เอาสัตว์มาขายให้คนกิน เขาก็เลยใช้คำว่าหมอกินคนไข้
เออคนก็ติดแท็กนี้กันกระจายแล้วก็มีการแชร์กันเต็มไปหมดเลยนะคะ
ว่าทำไมบุคลากรทางการแพทย์นำเนื้อสัตว์แบบนี้มาขายเป็นอาหาร
อยากให้ทางผู้จัดเอาไปพิจารณาเรื่องนี้ มันกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลนะคะ
มีคนไปแสดงความคิดเห็นเต็มไปหมดคุณผู้ชม เดี๋ยวเรื่องนี้มันมีช่วงท้ายที่เขาออกมาเปิดเผยด้วยนะคะ
เขาบอกว่าทวิตต้นเรื่องเนี่ยมองว่าคนที่เข้าไปโพสต์ได้ด้วยความที่เขาเป็นวีแกนด้วย

ปรากฏมันก็มีข้อมูลมาอีกฝั่งนึงว่า
เนื้อสัตว์ที่เอามาขายเอามาปรุงอาหาร
มันมาจากฟาร์มผลิตเพื่อการบริโภค

ถูกไม่ได้มีหมอคนไหนเอาเคสคนไข้หรืออาจารย์ใหญ่มากิน
แล้วอย่าไปใช้คำว่าหมอกิน
เขาเรียกว่าอะไรว่ะหมอกินคนไข้
มันใช้ไม่ได้ มันฟังดูแล้วมันดูน่ากลัว
ใช่ทีมข่าวของเราติดตามเรื่องนี้ไปที่งานเกษตรแฟร์นะคะ
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนี่แหละค่ะ
ก็ไปตรงบริเวณร้านอาหารของนิสิตสัตวแพทย์
มีกลุ่มนิสิตมีประชาชนที่เข้าไปซื้อกันเนี่ยไม่ขาดสายเลยคุณผู้ชมค่ะ
เมนูส่วนใหญ่ทำจากเนื้อสัตว์หาทานยากเช่นเคป๊อปจานละหกสิบเก้าบาท
คล้ายไก่ป๊อปคุณแต่ใช้เนื้อจระเข้ใช่
บาร์บีคิวจราเข้กระต่ายทอดกระเทียม
ทีนี้ทางด้านของตัวแทนนิสิตจากคณะสัตวแพทย์ท่านหนึ่ง
ชื่อว่านายสวิทย์
บอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้พวกเราทุกคน
โดยเฉพาะเหล่าบรรดานิสิตเนี่ยรู้เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์แล้ว
และชี้แจงไปแล้วว่าเนื้อสัตว์ที่นำมาจำหน่าย
มาจากแหล่งชำแหล่งชำแหละที่ถูกต้องตาม กฎหมายอืม
ไม่ได้เอามาฆ่ามาชำแหละกันเอง อืม
ประเด็นแบบนี้เอาจริงผมบอกตรงนะพี่

แต่ยืนยันว่าไม่ได้ขัดหลักจรรยาบรรณอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ประเด็นนี้มันเกิดขึ้นมาอยู่แล้วทุกปีครับผม

แต่ว่าช่วงที่มันเป็นโควิดด้วย
ก็อาจทำให้กระแสรักของเรามันหายไปครับผม
ก็สำหรับดราม่าที่ทุกคนได้เห็นกันในโลกโซเชียลออนไลน์นะครับ

มาจากแหล่งที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาทานร้านอาหารนิสิตสัตวแพทย์ของเรานะครับ
เนื่องจากว่ารายได้ส่วนหนึ่ง
จะนำไปออกค่ายอาสาเพื่อพัฒนาชุมชนครับผม อืม
นั่นคือคำอธิบายของนิสิตนะคะ
ทีนี้เราก็ไปถามทางด้านหัวหน้าอาจารย์ภาควิชากายวิภาคศาสตร์
คณะสัตวแพทย์คณะสัตวแพทยศาสตร์กันบ้างนะคะ
สัตวแพทย์หญิงนิยดาล้านทรัพย์สกุลค่ะ
ท่านให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าในฐานะที่อาจารย์เนี่ยนะ
เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการของร้าน
อาจารย์ขอยืนยันแบบนี้นะคะคุณนักข่าว
มันไม่ขัดต่อหลักจัญญาบันตามที่เป็นข่าวแต่อย่างไรแต่อย่าง ใด ครับ
แล้วเนื้อกระต่ายเนื้อจราเข้เอาจริงอาจารย์บอกนะ
มันถือเป็นเมนูอาหารทางเลือก

ที่ได้รับความนิยมด้วยในต่างประเทศ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะใช้คำว่าหมอกินคนไข้ไม่ได้ อาจารย์เองก็บอก แบบนี้ อันนี้อะไรอะ
แต่จริงติดตามในโลกโซเชียลหลายเพจนะคะ
คอมเมนต์เสียงแตกแล้วก็เอ็นไปทางฝั่งคุณหมอ

เพราะว่าคือหมอเขาไม่เอาเคสตัวอย่างที่เขาร่ำเรียนกันมามาทำอาหารแน่นอน
อย่างที่คุณหมออธิบายไปแหละว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่นำมาจากฟาร์มที่เขาเลี้ยงมาเพื่อ

พอไปโพสต์แล้วติดแฮสแท็กแบบนั้นคนก็อาจจะเข้าใจได้ว่า
เอาสัตว์ที่รักษาแล้วตายหรือเปล่าแล้วมาทำให้คนกินหรือเปล่า

เรามองในมุมของความที่คนเจ้าของโพสต์เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นสายวีแกน
แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งในฝั่งนี้เขาก็อธิบายไว้ชัดเจน
ฉะนั้นมันตรงกลางได้ไหมสายวีแกนคือถ้าคุณเป็นแบบนี้
คุณเดินผ่านไปเลยก็ได้ คุณไม่ต้องมองเพราะจริงๆอาหารทางเลือกแบบเนี้ย ก็อย่าไปเข้า
มันมีเยอะจริงๆนะ ในในทุกๆประเทศเลย นะคะอะก็เลี่ยงๆไป ใช่ ใช่ ครับ
ช่วงนี้ก็มีงานเกษตรแฟร์อยู่ไปกันได้ คนเยอะเชียว ใช่ค่ะ
ดูด้วยนะรถค่อนข้างติดเลยทีเดียวนะคะ